และการเข้ามาทำงานของชาวญี่ปุ่นที่ทำให้เกิดชุมชนของชาวญี่ปุ่นตามมาแล้ว
ร้านอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งในผลผลิตที่เกิดขึ้นเพื่อต่อ
สนองและรองรับความต้องการของชาวญี่ปุ่น
ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในชุมชนแห่งนี้ค่ะ
ช่วงนี้ก็ถึงเวลาลิ้มรองรสชาติอาหารเมนูญี่ปุ่นกันบ้างแล้ว
โดยในวันนี้ร้านมัศจังก็ขอจัดกองทัพเมนูเส้นมาเสิร์ฟให้กับเฮียน็อต
แบบชนิดที่เรียกว่าฟินกันอย่างแน่นอน
ส่วนจะมีเมนูอะไรบ้างแล้วจะโออิชิขนาดไหน

คาเรอูด้งมันคือ

อูด้งกับแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับผมอ่าเมนูนี้ทำยังไงคุณแม่
เมนูนี้ก็คือเอาวิธีปรุงเครื่องปรุงมีหอมใหญ่สับ
ครับ ครับ มันฝรั่ง แครอท แล้วก็หมู แล้วก็มันฝรั่ง แครอท
ผงกะหรี่ของญี่ปุ่น ผงกะหรี่ของญี่ปุ่นอ่าเอาลงไปผัด พอ
คลุกเขาเนี่ยตอนนี้กลิ่นของแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็หอมมากเลยนะครับ
คือมาเตะจมูกเลยคือวิธีการทำเราทำแบบญี่ปุ่นแท้ ไอ้ผงกะหรี่เนี่ย
มันมาแบบทุกคนเหมือนกันหมดครับเสร็จแล้วบางคนก็เอาไปไปแค่ละลายน้ำเฉยเฉย
น้ำซุปแต่ว่าเราต้องเอามาผัด หอมใหญ่มาสับผัดอะไรมันถึงจะหอม
มันถึงจะหอมแบบนี้ใช่ไหมใช่อ่าวิธีการเลือกเส้นอุด้งล่ะครับ
เส้นอุด้งก็คือใช้เส้น ใช่ ใช่ สำเร็จเป็นเส้นสด อุด้งสด
ก็ซื้อมาเพราะเดี๋ยวนี้มีคนนำเข้าอะไรมาเยอะแยะใช่ใช่.
เป็นของจากญี่ปุ่นเลยค่ะครับผมเมื่อกี้ชิมแล้วกลิ่นของแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเนี่ย
มันหอมขึ้นมาเตะจมูกเลยทีเดียวอันนี้คือสิ่งที่เราสัมผัสได้แบบสัมผัสแรกเลยนะครับผม

อร่อยไหม เพราะว่าไปผัดไงต้องไปไปผัดให้มันหอม อืม
ใช่ ใช่ค่ะใส่พริกไทยใส่พริกญี่ปุ่น ความเป็นไทยผสมผสานเข้าไปด้วย

รสจัดกว่าแกงกะหรี่ของญี่ปุ่นทั่วไป
นอกจากเมนูนี้แล้วเมนูเส้นอื่นทางร้านมีแนะนำอะไรครับ
มีเฮียชิลาเมนโซบะ
เอามาลองทั้งสองอันเอาอะไรดีเลือกอะไรดี
ยากิโซบะกับเฮียชิลาเมน

มาเลยนี่เลย
วางเลยจ้า

ยากิโซบะของเราพิเศษยังไงครับ
น้ำที่เราใช้มาผัดเราเคี่ยวเอง

แล้วก็ผสมด้วยซีอิ๊วญี่ปุ่น
แล้วก็ซอสอีกสองสามอย่าง

ขอชิมหน่อยแล้วกันนะครับ

จะเป็นออกรสชาติหอมหวาน

เมนูนี้ซอสนี่ทำเอง เอาคุณแม่ทำเองด้วยเหรอ?
ยังทำเองอยู่ยังยังกำกับอยู่ อืม

แม่ก็ต้องเรียนจากเชฟต่อด้วย

อันนี้เราสอนเขาสอนเด็ก

เพราะฉะนั้นอาหารทุกเมนูในร้านตอนนี้
ก็คุณแม่ก็เรียนรู้จากเชฟคนนั้น
แล้วก็มาสืบทอดต่อให้ลูกน้อง

เก่งเนอะ เออทำได้ต้องทำได้อยู่แล้วไม่ได้ก็

คนน้อยแล้วก็ลูกค้าเยอะ
เวลาลูกค้ามาเยอะกลางวันเราเปิดตอนนั้น

เสิร์ฟช่วยยกเพราะคนน้อยไม่มีคน

กันเลยสนิทสนมนะอะเดี๋ยวมาลองชิมดูซิ

แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ห้าโมงถึงห้าทุ่ม
วันธรรมดาห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่ม

เสาร์อาทิตย์เนี่ยห้าโมงเช้าถึงห้าทุ่ม ทุกวัน ไม่มีวันหยุด ใช่ค่ะ ทุกวัน

ก็คือเทศกาลนั่นเอง ครับผมแล้วลูกลูกชายที่เอาเชฟมาไปไหนล่ะใช่ค่ะ

ก็คือร้านนี้คุณแม่ดูแลบริหารเองทั้งหมด
เขามาทำให้เขาทำแต่เขาทำไม่ได้ก็เลย

แล้วเงินได้ใครได้

อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าแม่ไม่ทำแล้วเหนื่อยแล้วใครทำต่อ

ใครมาศรีราชาก็แวะมาทานอาหารญี่ปุ่นดั้งเดิมของที่นี่นะครับ
เปิดมา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วการันตีความอร่อยแน่นอนนะครับ
คุณแม่ยังลงมือทำเองอยู่ทั้งหมดนะครับ
มั่นใจได้ว่ารสชาตินี่ญี่ปุ่นแท้เลย

หาคุณแม่แล้วอยากจะมากินอาหารญี่ปุ่นแล้วมายังไง

ผ่านมาผ่านไปศรีราชาแวะมาทานอาหารญี่ปุ่นกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากมากนะครับผมครับ
มาเที่ยวศรีราชาก็สามารถแวะมาลิ้มลองรสชาติ
ความอร่อยกับหลากหลายเมนูที่ร้านมัส
จัง ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านแรกในอำเภอแห่งนี้กันได้นะคะ นอกจากเมนูอุด้งเราจะไปทานผัด
ผัดไทยร้านไหนใช่ร้านที่คุณคิดหรือเปล่า ตามเฮียน็อตไปสืบสาวราวเส้นพร้อม ๆ กันค่ะ สวัสดีครับลุงตุ๋ยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญครับ ได้ยินว่า ร้านผัดไทยป้าใบบางโพเนี่ยนะครับเป็นร้านผัดไทยเจ้าดัง

เปิดที่ไหนอะไรยังไงได้ครับอ่า

ป้าใบนี่เป็นแม่ แม่ยาย ครับ เป็นแม่ยายคือแม่ของภรรยา
ใช่ครับแล้วก็เราอยู่ที่บางโพครับแล้วก็เลยตั้งชื่อว่าผัดไทยป้าใบแถวนั้น
แล้วเราก็เลยใช้ชื่อเป็นผัดไทยป้าใบบางโพ

ป้าใบก็เป็นคนดำเนินสะดวก นะครับแล้วก็มาอยู่บางโพกับคุณตา ครับ ครับ
เราอยู่ที่บางโพเนี่ยเป็นโรงเลื่อยคุณตาก็จะเป็นหัวหน้าคนงานอยู่โรงเลื่อย
นะครับอันนี้แม่ก็ช่วยช่วยพ่อแบ่งเบา เปิดร้านผัดไทยตอนเย็นเย็น ครับ
หารายได้เสริม ใช่หารายได้เสริมโดยใช้ฝีมือที่ติดตัวมาจากดำเนินสะดวกนี่แหละนะครับ
แล้วก็เปิดขายตอนเย็น เป็นผัดไทยสูตรโบราณ อืม
โดยใช้วัตถุดิบก็จะเป็นกุ้งแห้งใช้โป๊เต้าหู้ นะครับถั่วงอกเป็นของดั้งเดิมอย่างโบราณ ครับ
แล้วน้ำมันจะใช้เป็นน้ำมันหมู นะครับ มันหมู จะหอมกว่า
ใช่แล้วเราก็เจียวทุกวันก็จะมีกากหมูใส่ทุกจานครับขายตอนเย็นเย็น ขายตอน
เอาจากบางโพย้ายมาอยู่ศรีราชา ย้ายมาที่ศรีราชาเพราะว่าลูกสาวมาเรียนมเกษตร ที่ศรีราชา ครับ

ทีนี้พอลองมาสัมผัสมันดี

แล้วก็เปิดร้านที่อ่าวอุดมใช่ไหมฮะ

เนื่องจากเราพอจะมีความรู้เราก็มา

จุดเด่นของผัดไทยป้าใบอยู่ตรงไหน
เอาเรียกว่าของเป็นของสดใหม่ทุกวัน
น้ำมะขามเนี่ยเราเคี่ยวเองทุกวันเหมือนกัน

ที่ร้านเขาทำเองหมดแทบจะทุกอย่าง
เพื่อให้ได้ผัดไทยที่มีรสชาติอร่อยและมีคุณภาพ

อะไรคือเทคนิคและเคล็ดลับความอร่อย

แต่เอาเป็นว่าอดใจรอสักครู่นะคะ
แล้วกลับมาสืบสาวราวเส้นกันต่อในช่วงหน้า

แล้วก็ผมจะมีเป็นพวกไข่ปู

น้ำมะขามของเราเราวิธีการทำอย่างไรครับ

เวลาเคี่ยวทีเนี่ยนะมะขามผมก็จะสั่งเฉพาะ

แล้วเราก็ใส่เครื่องผัดไทยลงไป คั่ว ในกระทะก่อนนะครับใส่ เครื่องผัดไทยเลยนะ
เต้าหู้ใส่โป๊ะโหให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นี่แหละผัดไทยสูตรโบราณ
เหมือนคุณยายทำเลยไหมใช่ครับผม
ใช่ครับผม
โปรดติดตามตอนต่อไป